อายุ หกสิบสาม ปียังเคยฝันว่า

อันนี้ฝันดีหรือฝันร้ายคุณ

มีอีกหนึ่งท่านบอกว่าฝันร้ายมากเลย

ฝันร้ายตรงไหนเนี่ย ฝัน
แต่หลายคนเขาก็ฝันว่าอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตีกันเป็นตัวลงตัวเลขมากมายเลยคุณนิวนาว
ต้องไปที่นี่ที่ไหนฮะที่นี่ที่คำชโนธไงคะ
ศูนย์รวมโชคของคุณผู้ชม
คิดอะไรไม่ออกไปที่คำชโนธกันค่ะ
นี่มีอะไรเด็ดให้คุณผู้ชมได้ดูกันมีปรากฏชัดเลยล่ะ

ไปคำชโนธนะ เขาจัดพิธีบวงสวงก่อนเลย ครับ
บวงสวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
บริเวณหน้าเกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีนี่แหละ
งานนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนนำเครื่องไหว้
มาทำพิธีกลับไหว้ขอพรขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคล

น้อยมาแล้วงวดนี้ไม่ได้มารำใช่ไหมคะ?
ไม่ได้มารำเขามาแต่ละครั้งนี่เป็นที่หือหานะ
ก็มีครอบครัวพ่อจ้ำชัยพฤกษ์ค้อมสิริ

ก็นำเครื่องเส้นไหว้เครื่องบายสีหมากภูบุรีดอกไม้มากันเยอะแยะ
แต่ว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง
เขาได้นำของสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยนิยมเอามาไหว้ด้วย

คือปกติส่วนใหญ่เขาก็จะนำไข่ไก่หรือว่าผลไม้มาถวายใช่ไหม
แต่ว่าคราวนี้กลุ่มนี้เขาเอาหัวหมูมาด้วย
พอไหว้เสร็จเรียบร้อยทิ้งเอาไว้ไง

คนที่เขาเก็บหัวหมูเนี่ยบอกว่าเห็นตัวเลขสีแดง

พอข่าวแพร่สะพัดไปเอาล่ะค่ะ
โต๊ะเครื่องไหว้ก็มีผู้คนมารุมแน่นเลยเอาโทรศัพท์มาถ่าย
บางคนเขาก็เอาปากกามาเตรียมจดมาดูเลยนะ
ดเอาไว้เลยบอกว่าเห็นชัดมากเลย

ดิฉันบอกไปตามที่เขาบอกนะ

เห็นเลขหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นแมงวันสองตัว

แต่ไม่เห็นนะเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราไม่เห็นนะ
เราไม่เห็นแต่ว่าเขาบอกมาว่าเขาเห็นเป็น
แปดเจ็ด สี่สามสามเจ็ด
เขาใครคะเขาเนี่ยใครคะ

ว่าไปตามที่เขาว่า

ดิฉันก็ว่าไปตามที่เขาบอก
มาเขานี่ใครไม่รู้นะ

ค่ะไหนซูมอีกทีได้ไหม